ที่มีประกาศออกมาเนี่ยหลายคนก็แบบโอ้โหเป็นเรื่องร้อนเลย
ร้อน จริงค่า ไฟ จะขึ้น นะคะ ในช่วงมก ราถึง เมษายนแค่ด้วยหมูเถื่อนอย่าง เดียวเดี๋ยวนี้เนื้อ เถื่อนก็เริ่มมาแล้วแพะเถื่อนก็เริ่มมาแล้ว
นายกรัฐมนตรีเองบอกว่ารับไม่ได้กับเรื่องนี้เลย
แล้วก็จะต้องไปดูเรื่องของการรื้อโครงสร้างพลังงานด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีที่สำนักงานกำกับกิจการพลังงาน
กกพมีมติรับทราบผลการรับฟังความคิดเห็นค่าไฟฟ้าผันแปร
สำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนมกราถึงเมษาปี สองพันห้าร้อย
เท่ากับ แปดสิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์ต่อหน่วย
ส่งผลให้อัตราไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
พอรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย
ทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บของผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเฉลี่ยรวม
อยู่ที่ สี่ บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ
ซึ่งนายกบอกว่าโอ้โหราคานี้รับไม่ได้มันสูงเกินไปนะคะ
ราคานี้จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน
แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นราคาจากเดิม สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ที่เคยบอกไว้
แต่จะไม่ขึ้นไปถึงราคา สี่บาทหกสิบแปด สตางค์แบบที่พูดกัน
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำต้องทำให้เป็นแบบวินวิน
ทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภคซึ่งรัฐบาลจะต้องทำให้ได้
ส่วนจะรื้อโครงสร้างพลังงานหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการพูดคุยกันค่ะ โอ้ยรับไม่ได้หรอกครับ
เกินไปครับ ผมในฐานะประธานนี่ต้องต้องผมผมก็จะเรียกประชุมแล้วก็คิดว่าเรารับไม่ได้หรอกครับขณะนี้สูงเกินไปเยอะครับ นะครับ ไม่ยอมหรอกครับ ก็ต้องไปนั่งดู
ก่อนครับว่าเรื่องงบประมาณด้วยนะครับแต่ขึ้นไปสูงขนาดสี่บาทหกสิบกว่าเนี่ยมันไม่ไหวหรอกมันเยอะเกินไปพี่น้องประชาชนเดือดร้อนครับ นะครับเดี๋ยว ท่านประธาน ก็ แสดงว่ามี แนวโน้มว่าจะจะขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตามที่มติของกบคใช่ไหมคะ ขึ้นแนวโน้มว่าขึ้นอาจจะ
ที่เราบอกไว้ใช่ไหมครับแต่คงไม่ถึงไว้สี่บาทห้าสิบหรือสี่บาทหกสิบแปด
ที่เราพูดกันไว้ยังไม่ถึงแน่นอนครับ อ่าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วช่วงหน้าร้อนใช้แอร์เยอะด้วย ใช้ไฟ เยอะด้วยนะ คะ อืม โอ้โห แหมต้องต้องจัดการนะเพราะว่าช่วง นี้มันอะไรมันก็ขึ้นไปหมดเดี๋ยวประชาชนไม่ไหว นะฮะอ่า ค่าฟ งค่าไฟ นะครับ